ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองคนร้ายเนี่ยถึงขั้นบุกไปใช้ปืนสงคราม
ยิงถล่มกันเลยนะฮะค่ะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ โดยนายสุกิจขุนอินอายุสามสิบเก้าปี
อาชีพรับซื้อน้ำยางสดนะครับเป็นชาวบ้านหมู่สองบ้านควนเรียบ
ตำบลควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับ
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชายอายุสิบเจ็ดปี ถูกยิงถล่มนะครับ
คนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้รถกระบะยกสูงตอนครึ่งอีซูซูสีเทาดำ
แล้วใช้ปืนสงครามเนี่ยยิงใส่เข้ามาในรถ
ทำให้ภรรยาของนายสุกิตเสียชีวิตคารถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนเงิน
ซึ่งภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถเลยนะครับ
ส่วนลูกชายวัยสิบเจ็ดปีบาดเจ็บสาหัส นายสุกิจเองก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
เท่ากับว่าสามีภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่ลูกชายยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
ทางกู้ชีพของอบตหนองบัวจังหวัดตรังบอกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาได้รับแจ้งเหตุ
มีคนขับรถชนต้นไม้ข้างทางก็รีบประสานกันแล้วมาที่จุดเกิดเหตุ
พอมาถึงเห็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้
พุ่งชนลักษณะคือพุ่งชนต้นไม้นะครับ ฝากระโปรงหน้ารถกับกระจกหน้ารถเนี่ยพังเสียหายยับเยินเลย ค่ะ
ในรถมีคนอยู่สามคน คนขับคือนายสุกิตขุนอิน
สภาพนั่งคว่ำหน้าคาพวงมาลัยหมดสติตอนนั้นชีพจรอ่อนแล้ว
เบาะนั่งฝั่งซ้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสิบเจ็ดปีซึ่งก็คือลูกชาย
แขนหัก แล้วก็มีอาการบาดเจ็บจากแรงกระแทกก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นายสุกิตเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
เบาะหลังของรถมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี
ซึ่งก็คือภรรยาของนายสุกิต เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนะครับ
ลักษณะคว่ำหน้า ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสภ.รัศดาเจ้าของท้องที่มาตรวจสอบนะครับ
คือพอตำรวจมาตรวจสอบนะครับ ก็มาที่จังหวัดมาทั้งจังหวัดเลยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังก็มานะครับ
ทางชุดสืบสวนสอบสวนของพื้นที่สพรัศดาก็มานะครับ
ปรากฏว่านายสุกิตเนี่ยขับรถกลับมาจากบ้านญาติที่หมู่สองตะบนควนเมา
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตรจะกลับบ้าน มาถึงบ้าน
ก่อนถึงบ้านมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะฮะ
มีคนร้ายใช้รถกระบะยกสูงตอนครึ่งเป็นอีซูซูสีเทาดำ
ขับประกบแล้วใช้ปืนสงครามไล่ยิงนะครับ
ไล่ยิงถล่มมาขับหนีมาสี่ห้าร้อยเมตรจนรถเสียหลัก ตกลงข้างทางพุ่งชนต้นไม้
จอดนิ่งอยู่ตรงต้นไม้ นายสุกิตเองไปตรวจสอบพบว่าเพิ่งพ้นโทษ
คดีครอบครองอาวุธปืนสงครามเมื่อปีหกสี่ด้วยเมื่อต้นปี
แต่สาเหตุเนี่ยยังคงต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
ญาติของผู้ตาย ก็คือนายศักดานะครับบอกว่าคนตายเนี่ยจะไปบ้านญาติทุกวัน
เท่าที่รู้ไม่เคยขัดแย้งกับใครก็เป็นคนนิสัยดีกัน
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงแล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
แต่ว่านายสุกิตผู้ตายเองเขาทำอาชีพรับซื้อน้ำยางสด
รวมทั้งภรรยาด้วยนะครับมีโรงยางรมโรงรมยางอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่เคยขัดแย้งกับใครนะฮะทีนี้ก็ต้องไปขยายผลต่อนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงมาถูกไล่ยิงแบบนี้
แล้วกระสุนที่เข้าไปเนี่ยถูกใครอะไรยังไงบ้าง
หรือว่าไล่ยิงแล้วรถพุ่งชนต้นไม้แล้วก็บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตกัน